ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้เราจะมาคุยกันกับเรื่องของการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันนะครับล่าสุดปปงยึดทรัพย์นะฮะอดีต
กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์รวมทั้งกับพวกอีกรวมกว่า แปดสิบแปด ล้านบาท ซึ่งไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทุจริตช่วยเหลือคนจนนะฮะเรื่องนี้มีความคืบหน้าอย่างไรติดตามพร้อม
คุณสุภาพคลี่ขจายครับ ขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณมิ้นครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ถือว่าเดินมาถูกทางแล้วครับ
วิธีการเดินที่ถูกทางมากที่สุดก็คือ

ฉะนั้นผ่านไปไม่กี่เดือน
เราก็เห็นหัวข่าวนี้บนหน้าหนังสือพิมพ์
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐพาดหัวใหญ่เลยครับวันนี้
ปปงอายัดทรัพย์ แปดสิบแปด ล้านอดีตปลัดกับพวก
รวมสิบสองคนทุจริตโกงคนจน
ถัดมาหัวข่าวมติชน
ยึด แปดสิบแปด ล้านบิ๊กพม.
จ่อฟันซ้ำคดีฟอกเงิน

ผู้จัดการยึดทรัพย์แก๊งอดีตบิ๊กพม.
คนหนึ่งซ้ายมือนั่นเมื่อกี้ก็ เป็นประหลัด
อีกคนหนึ่งก็รองประหลัด
ของกระทรวงพัฒนาสังคม
หวังว่าท่านผู้ชมคงจำข่าวที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตคนจนได้นะครับ
ข่าวนี้เกิดขึ้นเริ่มต้นขึ้นเพราะมีนักศึกษาฝึกงานมหาวิทยาลัยสารคาม คนหนึ่ง
ชื่อ แบมปณิดา ยศปัญญา
ออกมาเปิดโปงว่ามีการทุจริตโกงเงินที่ส่งไปช่วยเหลือคนยากไร้
หลังจากนั้น ข่าวก็กระพือออกมาเป็นเรื่องใหญ่เลยครับ
เพราะว่าได้มีการตรวจสอบเกือบทุกศูนย์ มีรายการทุจริตเหมือนกันหมด
คือโกงเงินคนจน แล้วส่งเงินส่วนหนึ่งเข้ามาผู้บริหารกระทรวง อยู่ภายใน
เกือบทุกศูนย์รูปแบบเดียวกันหมด
แล้วนำไปสู่การขยายผลตรวจสอบครั้งใหญ่
แล้วก็พบว่าโยงไปถึงปลัดกระทรวงรองปลัดกระทรวงและผู้ตรวจราชการ
มีการย้ายประหลัด รองประหลัดผู้ตรวจ ไปไว้ที่สำนักนายก
เพื่อเปิดทางให้มีการตรวจสอบอย่างโปร่งใส
ในหัวข่าววันนี้ โปรยว่าอย่างนี้ครับ
ปปงฟันคดีทุจริตไร้ที่พึ่ง
ยึดทรัพย์อดีตประหลัดกระทรวงพัฒนาสังคม
พร้อมหญิงคนสนิทกับพวกสิบสองราย
มูลค่าเท่าไหร่ครับแปดสิบแปดล้าน
มีอะไรอีกครับที่ดินห้องชุดรถยนต์หรู
แล้วก็บอกว่าทำกันเป็นกระบวนการตั้งแต่ผู้อำนวยการศูนย์ถึงอธิบดี

หิ้วเงินสดมาให้กันเลยครับ
นี่ก็แปลว่ารอบครอบแล้วนะ
หิ้วเงินสดมาให้กัน

กลัวว่าจะเป็นหลักฐานมัด

แต่ว่าส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ย

อนันตพรกาญจนรัฐ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคม

ว่าสุดท้ายจะไปถึงไหน

คุณแบมปณิดานะครับ

ป่านนี้คนโกงก็ลอยนวล

ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องขึ้นมา

นั่นในกระทรวงพัฒนาสังคม

คือกระทรวงศึกษาธิการครับ

ว่ามีการทุจริตจัดซื้อ

พลโท โกศลประทุมชาติ

โรงเรียนที่ไม่ได้ขอ กลับได้ครับ
โรงเรียนที่ไม่ได้ขอกลับได้
โรงเรียนที่ขอไม่ได้

แต่เขาส่งไปให้อีกอย่างหนึ่ง

ราคาแพงกว่าท้องตลาด

คือถ้าซื้อสินค้าราชการเนี่ย

แทนที่ราชการซื้อเยอะ

แพงกว่าท้องตลาดเท่าตัว

กำลังจะได้รับผลกรรม

รู้ระแคะระคายแล้วเนี่ย

ว่าจะมีการตรวจสอบ

ทำกระบวนการจะโอนเงินกันให้เสร็จสิ้น
ก่อนที่รัฐมนตรีจะตรวจสอบได้

รัฐมนตรีกระทรวงพัฒนาสังคม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา

สองคนนี้เอาจริงครับ

เราจะเห็นคนติดคุกกันเร็วเนี่ย

ถึงสารกว่าสารจะตัดสิน

แต่เรื่องนี้เชื่อว่าจะเร็วขึ้น

โลกมันหมุนกลับหรือยังไง

เกี่ยวข้องกับเรื่องการศึกษา
เกี่ยวข้องกับเรื่องพุทธศาสนา

แต่กลายเป็นองค์กรนำในการทุจริต

คนที่มาบริหารกระทรวงนี้

เพื่อไปสงเคราะห์ช่วยเหลือคนจน

รองลงไปถึงลงไปถึงข้างล่าง

มีนักวิชาการครูบาอาจารย์
ดรกันเยอะแยะอยู่ในกระทรวงนี้
หน้าที่จะทำตัวให้สมว่า

ในการเป็นแบบอย่างเป็นต้นแบบ

แต่ว่ามันเป็นไปได้ยังไงครับ

ไม่รู้กี่โครงการต่อกี่โครงการ

สำนักงานพุทธศาสนา

ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่มาบริหาร

น่าจะเป็นคนที่เราเรียกกันว่า
ธรรมธรรโมซื่อสัตว์สุจริต

น่าจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่า ทำไมล่ะครับ
ทำไมการทุจริตในสำนักพุทธจึงกลายเป็นข่าวเฉาโชว์
แล้วคนที่ทุจริตก็ระดับยอดบนผู้บริหารลงมาถึงพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า
มันเกิดอะไรขึ้นครับ กระทรวงพัฒนาสังคมมีหน้าที่ช่วยเหลือคนจน
กระทรวงศึกษาธิการมีหน้าที่ให้ความรู้เป็นต้นแบบเป็นพ่อพิมพ์แม่พิมพ์
สำนักพุทธมีหน้าที่ดูแลเงินพระเกี่ยวข้องกับพระ
ฉะนั้นเรื่องนี้ต้องตามดูเถอะครับ ไม่นานเราจะเห็นผลที่สืบเนื่องกันมา
แต่ว่าอยากจะบอกนิดเดียวว่า
การดำเนินการเอาจริงเอาจัง
รัฐบาลมาถูกทางแล้ว
แต่กระบวนการตรวจสอบให้เจอทุจริต

เจอเพราะโดยบังเอิญเจอเพราะคนนอกทั้งสิ้น
ทุจริตเงินโกงคนโกงเงินคนจนเนี่ย

ไปเห็นเรื่องนี้เข้าแล้วทนไม่ไหว
ก็เลยกลายเป็นเรื่องยาว
แล้วถ้าไม่มีนักศึกษาฝึกงานคนนี้

ว่ามีการทุจริตกันเป็นกระบวนการ

แต่ไปตุงอยู่ในกระเป๋าของข้าราชการชั้นผู้ใหญ่

ถ้าไม่มีเจ้าอาวาสวัดเล็ก
รูปหนึ่งมาจากเพชรชบุรี

เพราะเห็นความไม่ชอบมาพากล

แล้วก็ลากยาวกลายเป็นเรื่องลามปามมาจนทุกวันนี้
ถ้าไม่มีหลวงพี่ที่มาจากวัดอะไรสักอย่างเนี่ย
สักแห่งหนึ่งที่เพชรบุรี
ถ้าหลวงพี่องค์นี้ไม่มาร้องเรียน
ป่านนี้เรื่องทุจริตเงินทอนวัด

แม้กระทั่งกระทรวงศึกษาธิการก็เหมือนกัน
ที่จับได้ไล่ทันขึ้นมา
เพราะมีคนไปร้องเรียนทั้งนั้น
ฉะนั้นสิ่งที่คอสชและรัฐบาล

กระบวนการตรวจสอบภายในกระทรวง
สตงที่มีหน้าที่ตรวจสอบ

กลับเป็นว่านักศึกษาฝึกงาน
กลับเป็นว่าพระรูปหนึ่งมาร้องเรียน
กลับเป็นว่ามีค่าราชการบางคนมาร้องเรียน
แล้วก็เห็นภาพของการทุจริตใหญ่โตทั้งสิ้น
นี่คือเรื่องที่คอสชและรัฐบาล
จะต้องปรับปรุงสังขยนา
เรื่องทำยังไงที่จะให้มีการตรวจสอบ
กับการทุจริตคอลลับชั่นให้ได้
เหมือนที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับ

เป็นหน่วยงานที่ไม่ควรจะมีแบบนี้แต่ว่าก็มีเยอะเหลือเกินนะฮะ
ใช่ไหมคือแต่ก่อนนี้กระทรวงมหาดไทยเขานำโด่ง
เวลาสำรวจเราจำได้ใช่ไหม
แต่เดี๋ยวนี้กระทรวงมหาดไทยชิดซ้ายไปแล้ว

สู้กระทรวงครูสู้กระทรวงพัฒนาสังคมเขาไม่ได้

คือบางทีอาจจะไม่ได้อยู่ที่ชื่อกระทรวงแต่อยู่ที่ตัวบุคคล

คือสังคมผมจำที่คุณอนันต์ปัญญารชุนพูดนะ
ว่าถ้าสังคมยังเคารพคนมีเงิน
เคารพคนมีตำแหน่งเคารพคนมียศ
คนที่อยู่ใกล้กับเงินเนี่ย
ถ้าได้โอกาสจะต้องทุจริต
เพราะสังคมเรายกย่องนับถือคนมีเงิน
เกษียณไปแล้วลำบากยากจนไม่มีความหมาย
แต่เกษียณไปแล้วมีเงินสักก้อนหนึ่ง
ใช้ชีวิตอย่างสบายคนเขาเคารพนับหน้าถือตา
ครับ ได้ครับ ขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะครับ